เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์
ผมออกเดินทางจากอำเภออุ้มผางนะครับด้วยการล่องเรือยางใช้เวลา สาม ชั่วโมงนะครับผ่านทัศนียภาพที่สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสายฝนน้ำตกสายรุ้งนะฮะที่ทำให้เราสามารถปล่อยใจเพลิดเพลิน แล้วก็ถ่ายรูปเล่นแบบว่าเพลินมากๆจนมาถึงจุดนี้ครับที่ผาเลือดนั่นเองนะฮะ
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางกันต่อครับตามผมมาเลยฮะ
จากผาเลือดนะครับเราเดินทางกันต่อด้วยรถ โฟร์ wheel แบบนี้นะฮะก็จะใช้เวลาอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าทางตอนนี้เนี่ยเขามีการปูคอนกรีตทำให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้นมากเลยนะฮะ
ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะฮะ ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเสมือนจุดพัก เพราะว่าจะมีทั้งห้องน้ำมีทั้งร้านอาหาร แล้วก็มีจุดกางเต็นท์สำหรับใครที่อยากจะมานอนพักที่นี่เพื่อที่จะตื่นไปชมความงามของทีลอซูในช่วงเช้านั่นเองนะครับ จากตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอีกประมาณ สามสิบ นาที เป็นระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ ก็จะได้เจอกับความงามของทีลอซูที่เราเดินทางฝ่าฟันมาแล้วครับ

เข้ามาด้านในแล้วนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่นะฮะมาอยู่กับเราตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอเขาดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณพี่สมเกิดครับครับสวัสดีครับ
ก็บรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ จากตรงนี้ไปเดี๋ยวเราต้องเดินไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลมีข้อแนะนำไหม ครับ ครับ ครับประมาณหนึ่งจุดห้า กิโลครับ
ก็ไม่มีอะไรนะมากนะครับ เพราะเป็นเส้นทาง บอร์ดวอล์กที่เดินสบายๆนะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติในตัว ครับผม
บริเวณนี้ก็เป็นป่าไผ่นะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือนี่เป็นโป่งที่เจ้าหน้าที่เราทำไว้เอาไว้ให้สัตว์ นี่ก็จะมีร่องรอยพวกเก้งกวาง เข้ามากินเป็นโป่งเทียม
อันนี้เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากน้ำตกทีละซูอีกทีหนึ่งครับก็เป็นเขาเรียกน้ำตกเล็ก น้ำตกเล็กมั่งน้ำตกน้ำตกน้อยบ้างแล้วแต่จะ เรียกนะครับ ครับ ครับ เป็นที่พักเราเดินมาเหนื่อยแล้วก็พักตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะ จุดนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าสายใยแห่งชีวิต ครับผม ก็มีทั้ง สายธารนะครับต้น
ไม้เถาวัลย์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ อ๋อ
ชื่อน่ารักมากสายใยแห่งชีวิต คือครบวงจรในการมีชีวิตอยู่จริงๆ สายใยแห่งชีวิตใช่ครับ
และแล้วผมก็ได้มาพบด้วยตัวเอง ละอองน้ำที่มาพร้อมกับเสียงดังอยู่หน้าผม
สิ่งแรกที่ผมทำคือการยืนมองนิ่งๆ มองดูด้วยความปิติยินดี และเคารพต่อน้ำตกแห่งนี้
โอ้โห ว้าวในที่สุดครับพี่สมเกิดผมเดินทางนี้มาเกือบสองวันเลยนะพี่
จนได้มาเจอตอนนี้บอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่

ที่มาที่ไปของชื่อทีลอซูเนี่ย
ทีหลอก็คือน้ำตกนะฮะชูก็คือดำ ครับ
กลายเป็นเหมือนกับถ้าเราแปลเป็นไทยก็เหมือนกับน้ำตกดำอะไรประมาณนี้
อย่างนี้นี่คือเราสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมฮะตลอดทั้งปีครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ลดเข้าเฉยๆในช่วง ฤดูฝนสี่เดือนนะฮะครับ
เดี๋ยวเราสามารถที่จะล่องแพแล้วก็เดินเข้ามาที่นี่ได้ ก็จะได้เห็นความอลังการที่เต็มม่านทั้งหมด ครับ
ความสูงก็อยู่ประมาณ สองพันร้อย กว่าเมตรได้จากระดับชั้นนี้ขึ้นไปนะครับ ค่ะ
กว้างของหน้านี่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบห้าร้อยเมตร ถ้าช่วงที่น้ำตก ครับ
เต็มจริงๆเราจะเห็นหมดนะครับ
ชั้นหลักๆอยู่สี่ชั้นที่เราเห็น แต่ชั้นที่เป็น ไฮไลท์ที่สุด ข้างบน ส่วนทางด้านบนนี้ จะเป็น เป็นเป็นแม่น้ำใช่ไหมครับ
ข้างบน ลำห้วยกล้อทอ ลำห้วยกอทอ ไหลมาจากตำบลแม่จัน
หมู่บ้านก็ทอ ไหลลงมาตกสู่หน้าผานี้ ครับผม
แล้วก็ลงลำน้ำแม่กลอง ลงเขื่อนศรีนครินทร์ครับ
สายหนึ่งของประเทศไทยเลย ใช่ครับ ถ้าผมถามพี่สมเกิดแนะนำว่า

เราควรมาช่วงไหนครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
แต่ให้พี่เลือกก็คือมาช่วงเช้า ครับ
ครับจะมองคือสาย ละอองหมอกที่มันปลิวอยู่เนี่ยตัดกับแสงพระอาทิตย์ตอนเช้า
มันก็จะเป็นม่านให้เห็นสวยงามมาก อย่างนี้เราสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็แปดโมงก็เข้ามาได้แล้วพระอาทิตย์ส่องแล้ว แล้วช่วงเย็นนี้อยู่ได้ถึงกี่โมงครับ
ช่วงเย็นก็ไม่เกินหกโมงฮะ คือก่อนมืดต้องออก ครับ นักท่องเที่ยวทั่วไป
เขาสามารถขับรถเข้ามาถึงบริเวณนี้ได้ไหมฮะ แต่ต้องเป็นรถแบบไหนมี ขับรถเข้ามาได้ครับ
ใช่ก็ยกเว้นรถตู้รถเก๋งรถจักรยานยนต์พวกนี้ไม่ได้ ค่อนข้างอันตรายเนาะ ครับ
เห็นน้ำใสๆแบบนี้นี่เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ไหมครับ เล่นได้ครับแต่ห้ามกระโดด
ห้ามกระโดด เล่นขอบๆเพื่อคลายร้อนได้แต่ห้ามกระโดด
พื้นที่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับก็ค่อนข้างที่จะเปราะบาง
เพราะฉะนั้นเรามาท่องเที่ยวเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของธรรมชาติ
ก็คือเรื่องสัตว์ป่าเรื่องขยะต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้น
มนุษย์เรานะบางคนก็ต่างจิตต่างใจนะครับก็ขอให้ปฏิบัติเหมือนกันว่าเราเข้ามาพื้นที่
ที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้เรื่องขยะต้องมาอันดับหนึ่งฮะ

วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับนอกจากความสวยงามที่ได้มาเห็นแล้วเนี่ย
มีความรู้จากพี่สมเกิดอีกขอบคุณพี่สมเกิดนะครับ

มาถึงแล้วก็ขอเล่นน้ำให้ชื่นใจหน่อยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ
ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับ
ผมจะเข้าไปที่น้ำตกทีลอซูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพื่อไปดูว่าน้ำตกช่วงเช้าที่เขาว่าสวยอีกแบบนึงเนี่ย

พอเราเข้ามาในที่นี่นะฮะเราจะเห็นว่ามีต้นไผ่อยู่เต็มไปหมดสองข้างทางเลยนะครับ
ซึ่งต้นไผ่เนี่ยมีประโยชน์ต่อธรรมชาติมากมากไม่ว่าจะเป็นไล่ไปตั้งแต่ส่วนของรากของเขานะฮะ
ที่จะช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ช่วยรักษาหน้าดินด้วยนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของลำต้นเนี่ยก็จะเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่าที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นหมูป่านะฮะ
แล้วก็อย่างมนุษย์เราเนี่ยก็สามารถนำหน่อไม้ไปทำอาหารได้ด้วยนะฮะ
เรียกได้ว่าต้นไผ่เนี่ยมีประโยชน์ต่อพวกเราจริงๆ ในสมัยก่อนนะครับ
ที่จะเดินเข้าไปที่น้ำตกทีลอซูเนี่ยจะยังไม่มีทางที่เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ
จะเป็นทางดินซึ่งจะเดินยากลำบากมากนะฮะ
จะมามีเป็นทางที่เขาปูเป็นปูนแบบนี้เมื่อประมาณสิบกว่าปีนี้เองนะฮะ
ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเดินสะดวกสบายมากเลยครับ
เมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้คุยกับพี่สมเกิดนะครับ
เราก็ถามพี่สมเกิดไปว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายที่พี่สมเกิดชอบมากที่สุด
ขนาดคนเจ้าถิ่นนะฮะเขายังบอกผมเลยว่าช่วงที่เขาชอบที่สุดก็คือช่วงเช้าแบบนี้ครับตอนนี้ฮะ
คุณผู้ชมครับเป็นไงสวยมากนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหมอกที่ยังคงเหลืออยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็แสงแดดที่ค่อยๆ สาดส่องลงมาแบบนี้
เป็นมุมที่สวยมากๆแล้วก็เหมือนกับน้ำตกเนี่ยเขาตกลงมาจากสวรรค์จริงๆนะฮะ
ก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลยถ้าเกิดสามารถเลือกได้แค่ว่ามาแค่รอบเดียวช่วงบ่ายหรือช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มาช่วงเช้าให้ได้นะครับเพราะว่าทางด้านหน้าตกทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีจุดให้เราตั้งแคมป์สามารถมานอนเต็นท์ได้นะครับ
แล้วก็ตื่นตอนเช้ามาชมความสวยงามของทีโลซูแบบนี้ห้ามพลาดจริงๆครับ
หลังจากที่ทุกคนนะครับได้มาที่นี่แล้วก็ถ่ายภาพกับทัศนียภาพอันสวยงามแบบนี้นะฮะ
กันจนจุใจแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะต้องมาหาจุด
ที่นั่งชิวนั่งสบายของแต่ละคนนะฮะ
ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยกายไปกับธรรมชาติอันงดงามแบบนี้
อาจจะเป็นช่วงเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้นะครับ
แต่เชื่อเถอะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประทับใจและจำไม่ลืมเลือนเลยครับ
และที่นี่นะฮะโอ้โหไทยแลนด์ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ

หากแต่เพื่อนร่วมทาง และเรื่องราวระหว่างการเดินทาง
ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้เรียนรู้

หรือบอกต่อได้ต่อไป
เรื่องราวการเดินทางของผมในครั้งนี้
มีสุขมากมายที่ปนไปกับเสียงหัวเราะ

อันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้ผมมีหลายความทรงจำกลับไปไม่รู้ลืม
โอ้โหแจกเลยรวมสนุกกันง่ายได้ของรางวัลฟรี

ถ้าอยากเห็นรุ้งกินน้ำที่น้ำตกสายรุ้งต้องล่องเรือยางในช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย
กดไลค์เพจ กดแชร์คำถาม แล้วตอบแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
แล้วอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยเสื้อยืด สอง ตัว พร้อมกระเป๋าผ้า หนึ่ง ใบจำนวน ห้า รางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พศสองพัน